ที่พัดเข้าไปที่ทางภาคใต้ของไทย

ตอนนี้หลายพื้นที่ของจังหวัดประจวบคิริคัน
เตรียมพร้อมเรื่องของมาตรการรับมือกับน้ำท่วมกันบ้างแล้ว

รองรับกรณีฉุกเฉินที่เกิดขึ้นจากน้ำป่าไหลหลากครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งรายงานสดมาจากพื้นที่ครับ
แม้ว่าที่จังหวัดประจวบคิริขันนั้น
แต่ยังไม่มีสถานการณ์มรสุมเกิดขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับ
แต่เวลานี้โรงพยาบาลบางสะพานนั้น
ก็ได้เตรียมมาตรการรับมือสถานการณ์น้ำไว้บ้างแล้วครับ

คือบริเวณโรงพยาบาลบางสะพานของอำเภอบางสะพาน

จะเห็นได้ว่าด้านหน้ามีการนำบิ๊กแก๊กหลายร้อยถุงมาติดตั้งไว้ที่ด้านหน้าโรงพยาบาลแล้ว
ทำให้เวลานี้บริเวณนี้นะครับ
กลายเป็นกำแพงรับน้ำได้สูงเกือบสองเมตรครับ
ส่งผลให้โรงพยาบาลยังสามารถเปิดให้บริการได้ตามปกติ
จะเห็นได้ว่าบริเวณอาคารผู้ป่วยนอกนะครับ
ซึ่งอยู่ด้านหน้าโรงพยาบาลยังคงมีประชาชนในพื้นที่เดินทางมาใช้บริการตามปกติ
ซึ่งจากข้อมูลที่เราได้รับในเบื้องต้นนั้น
ปีนี้โรงพยาบาลบางสะพานก็มั่นใจว่าจะสามารถรับมือกับสถานการณ์น้ำได้โดยไม่จำเป็นต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากอาคารผู้ป่วยนอกกลับไปที่อาคารหกชั้นที่อยู่ถัดออกไปทางด้านหลังครับ ส่วนแผนการระบายน้ำในปีนี้สำนักงานชลประทานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ติดตั้ง
น้ำในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณคลองระบายน้ำพระราชดำริ
ข้างวัดเขาลั่นธมครับโรงพยาบาลบางสะพาน
พร้อมติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำในคลองบางสะพานบริเวณโรงเรียนอนุบาลด้วยครับ
ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่สามารถเร่งระบายน้ำออกสู่ทะเลได้นะครับ
เช่นเดียวกันกับการระบายน้ำผ่านอ่างเก็บน้ำขนาดขนาดเล็กในพื้นที่
เจ้าหน้าที่ก็ได้เตรียมพร่องน้ำไว้ทุกแห่งและพร้อมที่จะระบายน้ำฉุกเฉินผ่านสปินเวย์
ที่มีความสามารถการระบายน้ำได้ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวันครับ
หากย้อนกลับไปช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับ
พื้นที่ตรงนี้ต้องเผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมนานถึงสามวัน
โดยบริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลบางสะพานนั้นมีน้ำท่วมสูงเกือบหนึ่งเมตร
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องทำการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากอาคารผู้ป่วยนอก
ไปที่อาคารหกชั้นครับถึงแม้ว่าปีนี้อ่าขออภัยครับถึงแม้ว่าปีที่แล้วนะครับจะมีการรับมือน้ำท่วมไว้บางส่วนนะครับ
แต่ก็เป็นเพียงการวางกระสอบทรายขนาดเล็กเท่านั้น
โดยก่อนหน้าที่จะมีน้ำท่วมบริเวณนี้
ชาวบ้านก็บอกว่าในพื้นที่ต้องมีฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ
ต่อเนื่องนาน สามถึงสี่ วันติดต่อกัน
ซึ่งช่วงนั้นเองชาวบ้านก็จะรู้ว่า
เป็นสัญญาณที่ต้องรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมแล้ว
โดยปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาจากลงมาจำนวนมากนะครับ
จะต้องไหลลงมาจากเทือกเขาตะนาวศรี
กลายเป็นน้ำป่าเข้าทะลักคลองบางสะพาน
ชาวบ้านก็บอกกับเราว่ากรณีที่เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักในช่วงปีนี้นั้น
เกิดขึ้นครั้งสุดท้ายในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับ